ด้วยร้านอร่อยที่ดูยังไงยังไง
แถมมีเมนูให้เลือกหลากหลาย

เก้าน้ำซุปยี่สิบเจ็ดเครื่อง
ทำยังไงให้อาหารเจมีรสชาติที่จัดจ้าน
มันเหมือนกับลูกชิ้นเนื้อจริงจริงอะ

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
วุ้นเส้นต้มยำเอาเป็นน้ำข้น

ในเมื่อยังคิดไม่ออกมาคุยกับคุณผู้ชมก่อน

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
นี่เป็นอาทิตย์สุดท้ายของการทานอาหารเจแล้วนะ
บางคนบอกว่าโอ้โหอาหารเจเนี่ย

บอกเลยว่าถ้าคุณดูเศรษฐีป้ายแดงวันนี้

เพราะเรานำเสนอร้านอาหารเจร้านเด็ดที่บอกสั้นว่า
ความจำเจของการทานอาหารเจของคุณจะหมดไปโดยสิ้นเชิง
เพราะร้านที่เราพามาวันนี้นี่ก็คือร้านนี้เลย
มาร้านนี้ไม่หมดมุกคิดเมนูไม่ออกแน่นอน
แต่อาจจะทำให้เกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง

คุณผู้ชมสามารถประยุกต์เมนูเองได้ถึง สองพัน กว่าอย่าง
ที่สำคัญครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นอาหารเจทั้งนั้น
แต่เขาว่ากันว่ารสชาตินี่สิครับ
ไม่เหมือนอาหารเจเลยสักนิดเดียว
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เอ็กซ์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไม่จำเจ
ว่าไอเดียทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
และก่อนหน้าจะมาเปิดร้านเขาทำอะไรมาก่อน
ล่ะครับ สวัสดีค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่เอ็กซ์ทำธุรกิจอะไรมาบ้าง
สถาบันกวดวิชาวิสิคาร์ดนะครับ

นำส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภค

เดิมทีเนี่ยหุ้นส่วนของผมเขาเป็นคนทานเจด้วยเหตุผลที่ว่า
หนึ่งหาร้านอร่อยที่ถูกปากเนี่ยยากแล้วส่วนตัวผมเองที่หันมากินนะครับ
ในห่วงในเรื่องของสุขภาพก็เลยมาคิดกัน
ถ้างั้นเราเปิดเป็นอาหารเจดีไหมทำยังไงให้อาหารเจมีรสชาติที่จัดจ้าน
ใช่เห็นว่ามีการไปร่ำไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารมาด้วย
เรียนกับอาจารยิ่งศักดิ์เนี่ยไปเรียนทำของหวาน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน.
กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์คือเด่นเลย
ส่วนใหญ่แกทำ ขนมเบเกอรี่ ได้ไปเรียนหลักสูตรในการชั่งการตวง
หลักสูตรการทำขนมและเบเกอรี่จากอาจารยิ่งศักดิ์มาแล้ว
พี่เอ็กซ์เขาเลยนำเทคนิคการชั่งตวงแบบเบเกอรี่มาใช้กับก๋วยเตี๋ยวซะเลย
ทั้งหมดเนี่ยครับก็เพื่อให้อร่อยเป๊ะทุกครั้งยังไงล่ะครับ
อย่างน้ำซุปอะสมมุติถ้าเป็นไม่เจก็จะเป็นเนื้อสต๊อกเนื้อวัวบ้างหมูบ้าง
อันนี้จะเป็นน้ำต้มผัก ผักล้วนๆ ผักล้วนล้วน
เราไม่ได้มีสูตรมาก่อน ถูกต้องครับไม่ได้มีสูตรมา
มาจากคิดเอง คิดเองเอาผักเอาอะไรมาใส่เพื่อให้มันกลมกล่อม
ตอนแรกเลยเนี่ยก่อนคิดสูตรเนี่ยในระยะเวลาแปดเก้าเดือนเนี่ย
แปดเก้าเดือน แปดเก้า เดือน เดี๋ยว นะคะ ใช่ เพื่อตั้งค่าเบสน้ำซุปน้ำใส นี้ ให้ได้
ส่วนน้ำซุปก็ทดลองสูตรกันอยู่เกือบเป็นปีกว่าจะลงตัว
มีรสชาติที่กลมกล่อมกินกับเส้นและเครื่องเคียงได้ทุกชนิดอย่างลงตัว
จากน้ำซุปที่เป็นทีเด็ดแล้วจำพวกเครื่องเคียงเขาก็จัดเต็ม
ซึ่งวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็ทำมาจากโปรตีนเกษตรที่มาจากถั่วเหลือง
มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนแต่ใครมาที่นี่แล้วนึกไม่ออกว่าจะกินเมนูอะไรดี
ทางร้านเขาก็มีแนะนำให้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นราเมงมิโซแฮม
ข้าวซอยไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำใสราชาลูกชิ้น
ที่ทั้งหมดเนี่ยดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนอาหารเจอะ
พี่อาร์มน้องใบตองชิมและอย่าลืมบอกรสชาติคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ราเมงมิโซะใช่ไหมเส้นเหนียวนุ่มเลยแล้วตัวแฮมอะคุณผู้ชม
แฮมคือเหมือนโบโลน่าอย่างที่บอกอะเหมือนจริงเหมือนมีแบบเหมือนมีกลิ่นกลิ่นด้วยอะค่ะ
แล้วก็น้ำซุปมิโซนี้เรารู้ดีอยู่แล้วมันจะมีกลิ่นหอมนิดนึง
ส่วนอันนี้ก็มาเป็นแบบเหนือเจ้าเลยเพราะว่าจะมีกลิ่นเครื่องเทศอะ
ที่มันแบบหอมเหมือนเหมือนเราทานข้าวซอยทั่วไปอะค่ะ
เมื่อสักครู่ผมทานแบบออริจินัลของเขาเลยน้ำใส
เป็นลูกชิ้นน้ำใสมันเด้งหนุบใช่มันจะดึงดึงมัน
มันเหมือนกับลูกชิ้นเนื้อจริงลูกชิ้นหมูทั่วไปเลย
มีความหนึบความเด้ง ผมชอบมากเลยนะ เห็นแล้วก็น้ำลายสอ
แต่ที่นี่นะครับก็ไม่ได้มีแค่เมนูก๋วยเตี๋ยวเพียงอย่างเดียวนะครับ
จำพวกข้าวเขาก็มีแถมยังหน้าตาดีไม่แพ้กันอีกด้วยล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่กรอบ ข้าวหน้าเป็ด ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง
ข้าวมันไก่คอนเฟิร์มว่าเด็ดทุกจานทั้งก๋วยเตี๋ยวและข้าวย้ำอีกครั้งนะครับว่า
นี่นะคืออาหารเจว่าแต่เห็นร้านเล็กแบบนี้เนี่ย
ยอดขายเป็นยังไงบ้างล่ะครับ รายได้ถ้าเป็นช่วงธรรมดายังไม่นับช่วงเทศกาลเจอะค่ะ
ต่อวันต่อสาขา ใช่ ช่วงพีคของปี ก็คือสิบวันในช่วงทานเจเนี้ย
รายได้เราเป็นไงคะ ค่อนข้างเยอะครับ ค่ะ ราวๆหกเท่าหกเท่า
เอ้า นี่พูดเบาๆนะ คิดเอาเอง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กที่เคยโดนหลายคนมองผ่าน
ทุกวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่จำเจ
กลายเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่กำลังทานเจ

รวมถึงคนที่ไม่ทานเจเลยก็ว่าได้

แต่ก็ทำรายได้เฉียดล้านทุกเทศกาลกินเจเลยนะครับ

แต่เรื่องราวดียังไม่หมด

ผมแจ้งทางร้านได้เลยครับว่า
ดูจากทางเศรษฐีป้ายแดง

รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเมนู

ตั้งแต่วันนี้จนถึง ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ ตุลา
ถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมจบเทศกาลเจ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ
ติดตามกันต่อด้วยกับสินแสชัยนะครับ
จุ้ยได้กับสินแสชัยเลยครับ
วันนี้สินแสชัยจึงบุกไปที่ตลาดถนอมมิตรแปดสิบแปด
นำไปปรับใช้ได้ด้วยเหมือนกันครับร้านไหนจะเป็นผู้โชคดี
ที่สินแสชัยจะนำศาสตร์พลังของห่วงจุ้ยไปพลิกชะตาให้แบบฟรี
เพื่อที่กิจการจะได้เห็งปังรวยมากขึ้น
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้ร้านนี้สะอาด สดใส และอนามัยดีมากเลยครับ
ร้านนี้เนี่ยน่าจะขายดีแบบหายห่วง หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผิดเพราะอะไร
สวัสดีครับ

ร้านอันนี้สะอาดสดใสนะฮะแล้วถามว่า

ใช้ได้นะฮะแต่ทีนี้ผมเดินมา
มันผิด อ๋อที่เห็นเดินมานับนับน่ะคือดวงไฟนั่นเองล่ะครับ
แล้วมีวิธีแก้ไหมล่ะครับสินแส
จริงนะในตามหลักของศาสตร์ซีรีส์ฮวงจุ้ยมันถือว่าดาวเบนจะพูดร้าย

เพราะฉะนั้นดาวห้าดวงถือว่าผิดหมด
มันจะทำให้หนึ่งความคิดเห็นไม่ตรงกัน
พอเผลอค้าขายลูกค้าบางทีของเราดีบางทีลูกค้าก็จะมาตินู่นตินี่
จริงไหมครับคุณปู่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จะเป็นลูกค้าขาจรที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำอะ ค่ะ อ่า
ที่แบบเดินมาแล้วก็จะบอกว่าโอ้ปลามันอย่างนี้อย่างนั้น
พี่ซื้อที่อื่นถูกกว่าแต่ว่า เขาก็ซื้อ อ่า
พอเขาซื้อแล้ว เขาก็กลับมาแล้วเขาก็ เขาซื้อใช่
แต่ก็คือก็จะมองมอง ปัญหาก็คือ จะพูดใน คำให้เราเสียกำลังใจอยู่เรื่อย ใช่ใช่เขาก็จะมองใช่จะ

แม่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนใช่ไหมล่ะครับ
ว่าจำนวนหลอดไฟหรือดวงไฟหน้าร้านมีผลต่อการค้าขายของเรา
แล้วแบบนี้กี่ดวงถึงจะดีล่ะครับสินแส
ทีนี้เราบอกว่าไฟห้าดวงมันไม่ดีแล้วกี่ดวงมันดีล่ะครับ
ถ้าในยุคณปัจจุบันนี้ ผมจะใช้เก้าดวงครับ
เพราะว่ามันกำลังเข้าสู่ยุคเก้ามันต้องใช้ไฟเก้าดวง
ซึ่งเลขเก้าก็คือธาตุไฟ
เพราะฉะนั้นเมื่อธาตุไฟสุขสว่างการค้าก็จะดีเข้ายุคเข้าสมัย

อยู่ที่พื้นที่ของป้ายหน้าร้านมันจะใหญ่ขนาดไหน
จัดช่องไฟให้มันลงตัวและดูดีรับรองขายดีเหมือนกันเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม
สรุปคือติดไฟเก้าดวงหน้าร้านจะดีที่สุด
เพราะตอนนี้เนี่ยครับเข้าสู่ยุคเก้าตามตำรา
แต่ถ้าพื้นที่ของร้านคุณไม่เอื้ออำนวยจะติดกี่ดวงก็ได้ตามความเหมาะสม
แต่ห้ามห้าดวงโดยเด็ดขาดง่ายแค่นี้เองล่ะครับ
ว่าแต่มีข้อแนะนำอะไรนอกเหนือจากเรื่องจำนวนไฟให้กับคุณผู้ชมและคุณปูอีกไหมล่ะครับสินแส
ผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งของร้านคุณปูนะครับ
นะที่ส่วนที่ขายของสดนะครับที่ควรจะปรับนะครับปรับแล้วนะครับได้ตังค์แบบรู้เรื่องเลย
ท่อมันเนี่ยนะครับมันไหลเข้ามามันย้อนสอนไปทางน้ำเข้า
เพราะว่าน้ำเข้าทางทิศใต้ มันจะต้องออกไปทางทิศเหนือเขาเรียกย้อนสอน
เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าปรับมาไปทางทิศเหนือ รวยแบบรู้รู้เรื่องเลยนะครับ
จะรออะไรล่ะครับรีบปรับท่อน้ำทิ้งให้หันไปทางน้ำออกกันให้ไวเลย
สังเกตง่ายน้ำเข้าทิศไหนให้ไหลไปฝั่งตรงข้ามของทิศนั้น
สินแสเขาการันตีปรับแล้วขายดีร่ำรวยแน่นอน
ลองไปปรับใช้ดูท่านผู้ชมรับรองเฮงปังรวยรู้เรื่อง
ร้านแต่สุกอีกหนึ่งร้านอาหารเจแสนอร่อย
ที่อยากบอกต่อเปิดขายมานานกว่าสี่ปีในโครงการเสนาเซ็นเตอร์พหลโยธินสามสิบ
แต่ที่เด็ดของร้านนี้ครับก็คือเขามีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ตั้งแต่อาหารไทยจีนฝรั่ง
มีไปหมดเลยล่ะครับแถมขายตลอดทั้งปี
หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนอาหารเจ
แม่ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยครับเพราะตั้งใจเปลี่ยนภาพลักษณ์ของอาหารเจ
ไม่ให้น่าเบื่อนั่นเองล่ะครับ
จะคออาหารเจหรือไม่ใช่เจก็กินได้
ถึงแม้จะเป็นร้านเล็กทำกันเองโดยสามพี่น้อง
แต่ขอบอกเลยครับว่ายอดขายไม่ใช่เล่นเล่นเขาบอกว่าครึ่งล้านต่อเดือน
แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องบอกเลยครับว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมาก
เดี๋ยวเราให้เฮียป้องและน้องใบตองเขาไปลิ้มลองรสชาติเมนูอาหารเจ
พร้อมพูดคุยกับเจ้าของร้านแต่สุกนี้กันเลยดีกว่าครับ

แต่ว่ามาผิดร้านปะเนี่ยไหนบอกพาพี่มากินอาหารเจ
และนี่อะไรหมูแดงเย็นตะโฟลาบน้ำตกเต็มไปหมดเลยพิซซ่าอีก
ไม่ผิดค่ะถูกแล้วเพราะว่านี่คือร้านอาหารเจที่ทานเจได้ทั้งปี

ทั้งหมดนี่คืออาหารเจหมดเลยนี่คือร้านอาหารเจที่มีชื่อร้านว่าแตะซุก
เอาไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเข้ามายืนยัน

และนี่ก็คือคุณกรที่เป็นทั้งเจ้าของร้านผู้จัดการพ่อครัว
เรียกว่าเป็นทุกอย่างของที่นี่เลยล่ะครับ
คุณกรฮะที่นี่คือแตะสุก
ที่น้องตอบอกคือเป็นร้านอาหารเจที่สามารถทานได้ทั้งปี
ไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น
มาพูดถึงอาหารเจแล้วมันอยู่ตรงหน้าดีกว่าครับ น้องตอง เยอะมาก

ที่คนชอบนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว

นั่นน่ะสิก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ

ของเราก็จะดัดแปลงโดยการใส่ผงโกโก้เข้าไป

ไอเดียที่อยากจะทำอาหารเจ
ให้คนที่ไม่กินเจก็สามารถทานได้
เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์มากมาย
ที่บรรจงใส่เข้าไปในอาหารทุกชนิดในร้าน
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเจ
ที่น้องใบตองกำลังชิมชามนี้นี่แหละครับ
เขาก็ใส่ผงโกโก้เข้าไปแทนเลือดนั่นเอง
พร้อมกับผสมเครื่องตุ๋นยาจีน

โอ้โห แค่เมนูแรกเนี่ย
น้ำย่อยก็ร้องเสียงดังแล้วล่ะครับ
ไม่ทราบว่ารสชาติเป็นยังไงล่ะครับ

มีรู้สึกไหมว่าใกล้เคียงไหมใกล้เคียงของจริง

ที่ทำให้เป็นที่รู้จักของร้านนี้
ก็คือแคบหมูหรือแคบธัญพืชเฮียป้องลองชิมหน่อยสิครับว่า
มันเหมือนไหม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เป็น แคบหมูเจที่โด่งดัง ในน้ำพริกหนุ่ม แคบหมูเจ กับน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มเจใช่ ก็คือเหมือนกินพริกหนุ่ม

คือแคปธัญพืชเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในในการทำธุรกิจของเรา

เพราะว่าเราเนี่ยเหมือนแบบว่าอยู่ในครอบครัวที่

ได้มีเงินทุนในการที่จะมาทำธุรกิจ
ใช่ครับผมทีนี้เราก็ต้องหาเงินทุนก่อน
ครับก็คือทำงานนะครับผมก็ทำงานไปด้วย

ตอนนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับผมทำงานในห้องแล็บเนี่ย
ในอาหารอย่างเงี้ครับแล้วก็จะมีการทดลองว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ย

เดือนแรกขายดีมาก ไม่เลยครับ เดือนแรกเนี่ยแทบจะขายไม่ได้เลยขายได้แค่กิโลเดียว ยังไงคะ
เพราะว่าคนยังไม่รู้จักเราครับเราก็ยังไม่เคยทดลองสินค้าเราว่า
มันมันอร่อยยังไงมันมีความคล้ายคลึงยังไงครับผม
ถึงขั้นต้องแอบบอกแม่ว่าอะไรนะ แต่เราอะอยากให้แม่มีกำลังใจ
ก็คือโทรศัพท์กลับไปบอกแม่เรามีออเดอร์นะสี่สิบกิโล
แม่ทำเลยแล้วเราก็สั่งใช่แม่ก็ทำเลยครับที่บ้าน
ก็จ้างคุณมาทำเลยครับแม่เก็บไว้เลยร้อยกิโลสองร้อยกิโลทำไว้เลย
เรามีออเดอร์อย่างเงี้ย แล้วแล้วยังไงเราขายได้แค่กิโลเดียวนะ
ทีนี้พอเราเหมือนเริ่มเหมือนมีคนรู้จักในโลกออนไลน์มากขึ้นนะครับ
แล้วก็มีปากต่อปากครับผมแล้วก็อ่ามีเพจดังดังเขาก็เอ้ย
เริ่มสนใจนะครับผมเขาก็เหมือนช่วยโฆษณาให้เรา
ปรากฏว่าเดือนที่สองเนี่ยเราขายได้ตันหนึ่งครับ ฮะ โอ้โห จากออเดอร์หนึ่งกิโล
กลายมาเป็นหนึ่งพันกิโลภายในสองเดือนแม่นี่แหละครับ
พลังของโซเชียลที่ส่งต่อความอร่อยดีให้กันและกัน
ถ้ารสชาติไม่เด็ดจริงไม่มีทางทำได้แน่นอนครับ
หนึ่งในนั้นที่การันตีความอร่อยก็คือเฮียป้องและน้องใบตองของเรา
ที่ขอคอนเฟิร์มว่าไม่ใช่แค่แคปหมูหรือแคปธัญพืชแต่ทุกเมนูอร่อยจริง
ไม่บอกว่าเมนูเจก็ไม่มีทางรู้แน่นอนครับเพราะรสชาติใกล้เคียงกับของจริงมากๆเลยล่ะครับ
หน้าตาอาหารและกลิ่นเนี่ยมันยั่วยวนใจจนตอนนี้
หยุดพิธีกรของเราไม่อยู่แล้วล่ะครับต้องบอกว่าเมนูแนะนำที่ขายดีของร้านนี้เนี่ย
ยังมีอีกเยอะแยะมากมายทั้งไส้อัวเจที่ทำจากฟองเต้าหู้และเห็ดหอม

ลาบเจและยำแหนมเจที่นำบุกมาทำเป็นหนังหมู

แล้วก็ยังมีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวกระเพราหมูกรอบคอหมูย่าง
โอ้โห พูดวันนี้ก็ไม่หมดล่ะครับมันเยอะจริงคุณผู้ชม
พูดไปก็น้ำลายสอไปอ้าวเฮียป้องน้องใบตองครับอย่ามัวแต่กินเพลิน
ตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าอะไรที่ทำให้คุณกรเขาคิดเปลี่ยนมากินอาหารเจแบบนี้ล่ะครับ
ทำไมฮะจุดเริ่มถึงคิดอยากกินเจแบบเขาเรียกตลอดเวลา
เริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณแม่ก่อนครับคือคุณแม่ผมเนี่ยเขาป่วยหลายโรคมาก
พอป่วยเนี่ยรักษาไม่หายครับไปรักษาทุกโรงพยาบาลก็ไม่หาย
ทีนี้ก็เลยมีมีพี่คนหนึ่งเขามาแนะนำบอกว่าก็ลองตามความเชื่อที่บอกว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าทางพุทธศาสนาเราการหยุดเจ้ากรรมในเวรได้ก็คือการหยุดฆ่า
ทีนี้คุณแม่ก็ว่าอะงั้นเราก็หยุดข้าวแล้วกันก็มาลองกินเจดู

ขวบเราต้องไป ทานอาหารที่โรงเรียนเราต้องพกเข้ากล่องไปเองไหม
เพราะว่าโรงเรียนก็คงจะไม่มีอาหารเจขายตลอดอะ

ก็จะมีบ้างครับอ่าเจสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ
สมัยก่อนจะมีเฉพาะโปรตีนเกษตรเป็นเม็ด

เวลาไปอย่างเงี้เพื่อนก็จะร้องว่ามึงเอาอาหารหมามากิน

ไม่ได้ปรับแต่งรูปร่าง ใช่ครับแต่ก่อนมันจะสมัยโบราณเจสมัยโบราณครับ

เราก็เหมือนแบบอ่าเราก็ยิ้มครับไม่ไม่ไปตอบโต้อะไรมาก

ใช่มันมันคือเรามีความมุ่งมั่นไงครับ
แล้วจุดเริ่มต้นในการมาเปิดร้านที่ชื่อแตะสุกเนี่ยค่ะมันมันเป็นมายังไงอะ
ที่จริงเนี่ยเปิดร้านอาหารเจเนี่ยมันเป็นความฝันของคุณพ่อ

ใช่คุณพ่อก็จะมีความฝันเคยคุยกันว่าพ่ออยากมีร้านอาหารเจ
ส่งเสริมคนกินเจท่านก็บอกว่ากำไรพ่อไม่เน้นนะอยากให้คนกินเจมากขึ้นอย่างนี้ครับ
เราก็บอกเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ครับ
ช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องราว
ยังอยู่กันที่ร้านแต่สุกร้านอาหารเจที่กินได้ตลอดทั้งปี
ร้านที่มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมาย
จนยอดขายสูงถึงครึ่งล้านต่อเดือน
แต่จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านบอกเลยครับว่า
คุณกรเจ้าของร้านนั้นเขาทำตามความฝันของคุณพ่อล้วนครับ
คุณพ่อเสียโดยแบบ เราไม่ได้ไม่ได้ทันตั้งตัว

พอเรามีเงินก้อนหนึ่งเราก็เลยเออเราทำตามความฝันพ่อดีกว่า
อย่างน้อยก็อยากให้รู้ว่าเฮ้ยเราได้ทำตามที่ท่านบอกไว้แล้วนะครับ
เอาเงินทุนมาเปิดร้านยังไงอะ
ตอนแรกก็คือตอนทำงานประจำไปด้วยแล้วเราขายของไปด้วยเนี่ยก็มีเงินเก็บ
ตอนนั้นก็ประมาณสองแสน สองแสน พอไหมฮะสองแสน
แสนไม่พอครับแต่พอดีมีลูกค้าเนี่ยเหมือนแบบเออเห็นความตั้งใจอะพี่ให้ยืมนะ

ใช่ครับเขาเหมือนแบบเขาซื้อของเราอย่างเงี้ยครับพี่ให้ยืมสองแสนพูดเสร็จเขาโอนมาเลย
แล้วเราได้คืนเขาช่วงไหนยังไง
ก็คือภายในสองเดือนก็คืนได้เลย

ใช่ครับก็ได้ปุ๊บก็ตอนนั้นก็คือไม่ได้ให้เงินเดือนตัวเอง
ก็คือเฮ้ยเราต้องใช้หนี้ก่อนก็คือได้มาก็ให้ได้ให้ให้
เราเริ่มมาจากขายแคปหมูก่อนจนมาเปิดร้านตอนนี้เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
อาจะเข้าปีที่สี่แล้วครับผมจะเข้าปีที่สี่แล้ว

ก็ถ้าก่อนโควิดก็จะดีมากครับผม

พอหลังโควิดก็จะลดลงไปหน่อยสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

รายได้ของเราเนี่ยมากน้อยกว่าช่วงปกติยังไงบ้าง?
ก็มากกว่าเกือบแบบสิบเท่าก็ได้ครับ

ก็ได้ครับ สิบเท่า ทุกคนก็จะมาลุมเลยครับ
ผมอยากอยากทานพิซซ่าก็จะขายดีมาก ผมจะมี สี่หน้านะครับ ก็จะมีหน้าแฮมเห็ดครับ อันนี้เป็นหน้าไส้กรอกเตะสุก แล้ว ก็ หน้า Hawaiian ครับ แล้ว ก็หน้าเวจจี้ครับผม ขายดีมาก วันหนึ่งเป็น ร้อยยี่สิบ ถาด ร้อยสี่สิบ ถาดอืม ค่ะแต่ สุกฮาวาย เอียนฮะ
โอ้โหขายได้เป็นร้อยร้อยถาดต่อวันแสดงว่ารสชาติต้องเด็ดดวงจนบินออเดอร์ยาวเป็นพวงแน่นอนล่ะครับ
ดูหน้าของพิธีกรเรายังไม่พูดอะไรก็รู้สึกได้ถึงความสุขฟินไปตามๆกันเลยล่ะครับ

อีกแล้วแปลว่าติดใจจริงเอางี้ติดใจขนาดเนี้ยพี่ป้องอยากลองทำไหม?
อยากรู้ว่าอีแป้งสดเนี่ยมันยังไง
วันนี้กล้ามของพี่ป้องจะมีประโยชน์แล้วค่ะไปนวดแป้งทำพิซซ่ากัน
ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องก๊อตน้องกิ๊ก เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับผม
อันนี้เดี๋ยวจะบอกสูตรกันตรงนี้เลย นี่ไงบอกเลย จดให้ทันนะฮะ
จดและรีบทำตามกันเลยนะครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรก
นำแป้งผสมกับยีสต์แล้วนวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน
เหมือนที่เฮียป้องของเรากำลังทำอยู่ตอนนี้นี่แหละครับ
เก่งเหมือนกันนะ ใช่ไหม อันนี้เคยเปิดร้านพิซซ่าอยู่
ทำไมเรารู้ว่าต้องสองมืออะ ผมจินตนาการว่า
เดี๋ยวให้น้องก๊อตแนะนำต่อว่าแบบเออ
อุปกรณ์เครื่องแต่งหน้าวัตถุดิบเราต้องมีอะไรยังไงบ้าง ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมะกอกดำครับผมอันนี้ก็จะเป็นพริกหวานค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวโพดอันนี้ก็จะเป็นแฮมเจ ค่ะอืม
แชมปิยองสับปะรดตัวนี้จะเป็นไส้กรอก
ไส้กรอกเจแล้วก็จะเป็นซอสมะเขือเทศครับผม

จะใช้เป็นแทนเป็นตัวชีส ได้แล้วร้อยนะครับ ถ้าให้คะแนนก็คือเต็มร้อยเลยครับ ได้ได้แล้วเหรอคะ นี่ยังคุยกันไม่จบ มาโชว์
นี่เป็นไงล่ะ เต็มล้านเต็มล้าน ร้อยเต็มห้าร้อยด้วย ถ่อมตัวสุดๆเลยนะเฮียป้อง นวดแป้งได้ที่แล้ว
ขั้นตอนต่อมาเขาจะเอาไปพักไว้ก่อนประมาณสิบห้านาที

ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยอืมก็เลยได้ยินเสียงกระซิบบอกว่า
ให้ชื่อว่าแตะทุกข์แตะสุขให้เลือกเอา เสียงกระซิบเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมอาจจะคิดไปเองนะแต่ว่าตอนนั้นมันได้ยินเสียงว่า
แตะทุกข์แตะสุขผมก็เลยเลือกอ่าคำว่าแตะสุขมาใช้ อืม
แต่ความหมายดีนะใช่หมายความว่าเรามีสุข
ก็อย่าไปอินกับมันใช่ครับมีทุกข์ก็อย่าไปอินกับมันเยอะ
เพราะเดี๋ยวสุกมาเดี๋ยวก็ไปสุกมาเดี๋ยวก็ไปใช่ไหมอุ้ยวันนี้พูดดีค่ะ

แหมก็วันนี้เฮียป้องเขาทั้งอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มความสุขยังไงล่ะครับ
น้องใบตองคุณผู้ชมแต่เรื่องราวของความสำเร็จนั้น
ก็ไม่ได้มาง่ายทุกอย่างเกิดจากความตั้งใจ
ความพยายามและความใส่ใจใช่ไหมล่ะครับคุณกร
ผมจะถูกสอนมาว่าทำอะไรให้ทำสม่ำเสมอ
ถ้าเมื่อไหร่เราทำสม่ำเสมอแล้วเราประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
สู้ๆครับ ปรบมือเลยจริง รับดีๆเลย
สามารถสั่งนะครับผ่านเพจของอาหารเจแต่สุขแคปเจคุณหนูไฮโซนะครับ
โรบินฮูดได้โรบินฮูด วันนี้เราได้อะไรไปหลายอย่างมาก
นอกเหนือจากการทานอาหารเจนะเราได้ความสุขที่เราแตะถึง
อิ่มบุญอิ่มใจไปกับเรื่องราวดีจากร้านแต่สุขและสารพัดอาหารสุดพิเศษกันไปแล้ว
แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่าวัตถุดิบในการทำอาหารเจนั้น
ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลอาหารเจจะไปหาซื้อจากไหน
พี่อาร์มของเราเขามีร้านแนะนำเขาบอกว่ามีวัตถุดิบให้เลือกกว่าห้าร้อยชนิดโอ้โห
อะไรจะเยอะขนาดนั้นล่ะครับเนี่ยที่สำคัญครับ
เขามีเมนูเด็ดประจำร้านขึ้นชื่อที่ทำรายได้ให้กับที่นี่เนี่ย
หลักล้านทุกปีโอ้โหเด็ดสรติขนาดนี้พี่อาร์มครับ
พาไปล้วงเคล็ดลับมาให้ทีครับ โอ้ยไปเลยไปเลย
คุณผู้ชมเทศกาลกินเจเนี่ยแถวเยาวราชที่ผมยืนอยู่เนี่ย
คนเยอะจริงจริงและจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ไปที่ร้านย่งยุกีหนึ่งหนึ่งสามร้านนี้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารหมักของดองของแห้งแล้วที่ขึ้นชื่อเลยนะ กานาชาย
กานาชัยของเขาเขาบอกว่าในช่วงเทศกาลกินเจไม่กี่วันแต่สร้างรายได้หลักล้าน
เขาทำได้ยังไงไปตามหาคำตอบกันในวันนี้กันครับ
ร้านยงยูกี่หนึ่งหนึ่งสามร้านนี้เนี่ยครับ
เขาขายวัตถุดิบอาหารจีนมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่นั่งเรือสัมเภามาจากเมืองจีน
มาทำการค้าขายอยู่ตรงเยาวราชนี้กว่าหนึ่งร้อยปี ปัจจุบันครับดูแลโดยน้องสาลี่ทายาทรุ่นที่สาม
อดีตนักเรียนทุนที่ประเทศญี่ปุ่นที่ต้องบินกลับเมืองไทยมาช่วยธุรกิจที่บ้าน
เพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับร้านจึงทำให้การอาฉายของที่นี่
จากที่ขายดีอยู่แล้วยิ่งขายดีทวีคูณเพิ่มเป็นเท่าตัว
เมนูอะไรเด็ดเด็ดอีกบ้างรวมถึงรสชาติก้านาชัยที่นี่เนี่ย
ไม่เหมือนที่อื่นยังไงล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
เดินเข้ามาเนี่ยของนี่เยอะแยะมากมายจริง
แนะนำหน่อยได้ไหมหลักหลักที่เราขายเนี่ย
มันมีมีอยู่สักกี่อย่างอะไรยังไงฮะ เป็นวัตถุดิบนะคะ
อาหารจีนค่ะมีมากกว่าห้าร้อยอย่างเลยค่ะห้าร้อยอย่าง
แล้วก็ที่ขายดีที่สุดของที่ร้านนะคะก็จะเป็นกานาชัยเห็ดหอมค่ะ
กานาชัยเห็ดหอม สูตรร้อยปีของที่ร้านเลยค่ะ
เอางี้กานาฉ่ายเอาจริงจริงมันคืออะไรครับ กานาฉ่ายนะคะ
ก็คือทำมาจากผักกัดดองเปรี้ยวนะคะของที่ร้านจะเป็นใช้วัตถุดิบอย่างดีนะคะ
ก็เอาไปเคี่ยวกับน้ำมันนะคะแล้วก็เป็นน้ำมันลำข้าวใส่เห็ดหอมปรุงรสอะค่ะ
แล้วก็เคี่ยวนานประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงเลยค่ะ เอ้ยมีมีเม็ดอะไรด้วยน่ะ
สมอดองค่ะ ลูกสมอดองถ้าภาษาไทยรู้จักกันทั่วไปอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยคนเขาเรียกคนจีนเขาเรียกว่า กวาน่า
เรียกว่ากาหน้าอ่าแล้วกานาชัยเนี่ยของที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่น
คือใส่อะไรลงไปบ้าง ของที่นี่ค่ะจะเป็นสูตรเคล็ดลับพิเศษก็คือใส่เห็ดหอมปรุงรสนะคะ
เวลาทำเนี่ยก็จะใส่น้ำเห็ดหอมให้มันหอมขึ้นนะคะ อร่อยค่ะ กลมกล่อมมากค่ะ
วันวันหนึ่งขายได้กี่กิโลครับเนี่ย ก็วันหนึ่งนะคะได้ประมาณห้าสิบโลค่ะ ห้าสิบโล
ตอนนี้ก็ช่วงเทศกาลกินเจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขายได้ประมาณวันละ สี่ร้อย โลเลยค่ะ
โอ้โหสี่ร้อย ไปเอาจากไหนเยอะแยะมาขาย ใช่สี่ร้อยโล ค่ะ
ก็จะเป็นลูกค้าที่ประจำอะค่ะตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแล้วก็ลูกหลานของคุณลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขามาแนะนำปากต่อปากบอกกันมาครับ เอาล่ะได้ยินแบบนี้แล้วอยากกินแล้วอะ
ค่ะ ไล่ค่ะเดี๋ยว ไล่ค่ะไล่ค่ะ มามาขอขอกินหน่อยนะ ขอเจ๊หน่อยนะวันนี้ ฝากท้องไว้กับลือนะ
แต่ที่พิเศษกว่าใครก็คือทางร้านเนี่ยครับได้จัดเตรียมชุดอาหารแปดเซียน
ไว้ให้พี่อาร์มได้ชิมกับข้าวต้มร้อนร้อนด้วยล่ะครับ ก็นี่นะคะที่เตรียมไว้นะคะ
ก็คือชุดอาหารเครื่องข้าวต้มเจแปดเซียนค่ะ ค่ะ แปดเซียนเหรอ ขอนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวทำไมมีเก้า
เป็นชุดเครื่องข้าวต้มบวกด้วยกานาชัย อ๋อแปดเซียนบวกกานาชัย
มาถึงร้านต้นตำรับทั้งทีจะไม่ชิมกาน่าชายเมนูเด็ดที่ขายดี
จนมีรายได้หลักล้านได้อย่างไรมันช่างยั่วน้ำลาย
ไหนบอกรสชาติหน่อยสิครับพี่อาม โอ้โหรสชาติดีมากเลยครับ
เอาจริงอร่อยหมดนะแต่ที่ผมชอบมากเลยก็คือตัวกานาชัยนี่แหละ
เฮ้ยมันได้ความหอมอะมีเปรี้ยวเลยแหละ
มันก็เป็นผักกาดดองอะเนาะแต่ด้วยความที่ว่ามีความเปรี้ยว
มันมีความหอมอยู่ในนั้นรสชาติมันเลยลงตัวแล้วมีความมันมันอยู่เนี่ย
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนหรือข้าวต้มก็ได้อร่อยอย่างนี้เลย
อีกอย่างหนึ่งที่ผมติดใจเลยนะใบปอ ขมหน่อย
มันดีนะดีต่อสุขภาพแล้วมีความหอมของตัวน้ำมันงาครับ
ส่วนเนี่ยขิงดองเต้าเจี่ยวตัวนี้ผมชอบมาก
ผมไม่เคยทานแล้วได้ลองทานดูเฮ้ยดี
มันจะมีความเผ็ดซ่าของตัวขิงอยู่แล้วแต่พอมาดองมันเปรี้ยว
แล้วมันก็ทานกับข้าวต้มแล้วอร่อยให้ความรู้สึกที่ดี
มาตั้งแปดเซียนขนาดนี้เนี่ยข้าวต้มชามเดียว
ไม่น่าจะพอสำหรับพี่อาร์มแน่นอนล่ะครับแต่เมนูที่ปังที่สุด
ก็คงต้องยกให้กับก้านาชาย
ราชาแห่งอาหารเจเมนูเด็ดของชาวไทยเชื้อสายจีน
ของใครหลายคนที่ต้องบอกว่าจะคนกินเจ
หรือไม่กินเจก็ทานได้ด้วยรสชาติที่ถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่น
มากว่าหนึ่งร้อยปีความพิเศษของการอาฉายร้านนี้เนี่ยครับอยู่ที่
กลิ่นอันยั่วยวนของเห็ดหอมและเนื้อผักกาดที่นุ่มไม่
เหนียวแทบจะละลายในปากเพราะเขาใช้น้ำเห็ดหอมลงไป
ผัดด้วยนั่นเองล่ะครับส่วนวิธีการเลือกผักกาดดองก็จะเลือก
หัวที่เท่ากันไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกานาชายของที่นี่เนี่ย
ถึงนุ่มทั่วทุกอนูไม่เหมือนใครรสชาติถูกใจคนทุกเพศทุกวัย
ส่งต่อความอร่อยกันปากต่อปากจนสามารถสร้างรายได้เป็นล้านล้าน
เทศกาลอาหารเจทุกทุกปีนั่นเองล่ะครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณสาลีแล้วขอบคุณอาม้าเห็นบอกว่าทางร้านมีโปรโมชั่นเหรอ
ใช่ค่ะเป็นโปรโมชั่นสำหรับรายการนี้นะคะ อุ้ยดีจังเลย
ป้ายแดงนะคะไทยรัฐทีวีค่ะ ให้ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ครับ
จะลดให้ห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ โอ้ลดให้ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกบิน
เดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปที่สตูดิโอนะครับไปหาน้องใบตองและพี่อันภูวนาศกันครับ
ไปกันได้ไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาลช่วงนี้เท่านั้นนะ
อะ นี่ฮะ นี่นะ ฮะ ผลงานการนวด แป้งของพี่ป้องนี่ ครับผม ระดับ มืออาชีพนะครั
เปิดร้านแข่งกับแต่สุขได้เลย นี เป็น ไง ครับผม่ ขอเป็น ผู้ทานดีกว่า
พูดทานดีกว่านะ โอ้โหอร่อยอร่อยเลย น้ำซุปทีนึง
เฮ้ย แซ่บ เฮ้ยพอแล้ว มาใส่หน้ากากเร็ว